ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุฆ่ากันตายที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ลูกฆ่าพ่อแท้นะคะลูกชายอายุยี่สิบเอามีดพระฟันพ่อตั้งยี่สิบกว่าแผลค่ะ
แล้วก็ลากศพไปไว้ชั้นล่างของบ้านอ้างว่าโมโหพ่อที่พ่อมาตบหัวแล้วก็ฆ่าพ่อเลยนะคะ
นายจักริดอายุยี่สิบนี่นะคะคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้าน
อยู่ในอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิษฐ์นะคะเพราะว่าเอามีดพระฟันพ่อแท้ค่ะ
ชื่อว่านายจำลองอายุห้าสิบสองเสียชีวิตที่บ้านนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งเมื่อวานก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
พบร่างของนายจำลองอยู่ชั้นล่างของบ้านนะคะ
สภาพศพคือถูกฟันที่ด้านหลังที่หัวที่คอที่มือแผลเวอะหวะเลย
เกือบยี่สิบแผลนะคะนอนจมกองเลือดอยู่นะคะ นายจักริดลูกชายอ้างว่า นั่งกินข้าวอยู่อ้างว่าพ่อเมาเมามาจากไหนไม่รู้มาตบหัวหลายครั้ง ก็เลยเดินหนีไปหน้าบ้าน ครับ
แต่พ่อก็ตามไปต่อว่าแล้วก็ตบหัวอีกอ้างว่าตัวเองทนไม่ไหว
ก็เลยไปเอามีดพระมาฟันพ่อจนเสียชีวิตลากศพพ่อไปหมกเอาไว้ในห้องเก็บของใต้ถุนบ้านนะคะ
แล้วก็ปิดไฟล็อกประตูล้างเลือดที่ติดตัวติดเสื้อผ้าแล้วก็ซ่อนตัวอยู่หลังบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่วิไลบุญประเสริฐเล่าให้ฟังว่า
มีคนมาร้องขอความช่วยเหลือนะคะแล้วเสียงมันเหมือนหายเงียบไป
ก็ออกมาดูที่บ้านหลังเกิดเหตุคือพาชาวบ้านมาด้วยเพราะว่ารู้สึกตะหิดใจแปลก
มีคราบเลือดอยู่ที่ประตูห้องเก็บของด้านล่างเลยพังประตูเข้าไปเลย
พบศพนายจำลองค่ะแล้วก็เห็นนายจักริดเดินอยู่หลังบ้านพอดี
ถามนะถามนายจักริดว่าฆ่าพ่อหรือเปล่าเนี่ย
นายจักริดตอบว่าไม่ได้ฆ่าแต่ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหมันพิรุธมากเลย
เพราะว่าเห็นคราบเลือดนะคะคือนายจักริดพยายามจะล้างแต่ล้างไม่หมด
ก็เลยช่วยกันจับตัวส่งตำรวจในหานนันทเสนอายุห้าสิบห้าเพื่อนบ้านนะคะ
เล่าให้ฟังว่าผู้ตายเขาก็มีอาชีพรับจ้างก่อสร้าง
บ่นเรื่องลูกชายให้ฟังบอกลูกชายเนี่ยนะไม่ทำงานเลย
วันขอแต่เงินเคยส่งไปบำบัดเรื่องยาเสพติดแล้วด้วย
ก่อนจะมีเรื่องมีราวก็เขียนข้อความบนฝาผนังบ้านเอาไว้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ พ่อเขียนนะคะพ่ออยากให้เลิกยาเด็ดขาดเนี่ย
ไม่ต้องมาหากันต่างคนต่างอยู่ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม
มีอะไรก็ไม่เหลือขายกินหมดลักษณะแบบนี้เหมือนกับเตือนสติลูก

แต่สุดท้ายลูกก็มาก่อเหตุฆ่าพ่อนะคะ

ศพของพ่อก็ญาติญาติรับร่างจากโรงพยาบาลไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ